เป็นเหตุการณ์แรงงานชาวพม่าค่ะ
ห้ารุมหนึ่งไปรุมตีคนคนเดียวเนี่ยนะคะ
หัวแตกแต่ว่าเลือดมันอาบทั้งตัวเลยนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเราขออนุญาตเบลอเป็นสีเทาดำสักนิดนึงเพราะว่า

แต่ว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บเขายังพูดคุยอยู่ได้นะคะ
เขายังอธิบายยังพูดคุยกับทีมข่าวของเราได้นะ
ซึ่งเขาเองก็ยังบอกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะยังไม่เคยไปมีปัญหากับกลุ่มพวกนี้ เลยทำไม เขามาตี ผม ใช่ ใช่ อุ้ย ตายแล้วเขาต้อง ย้อมสีขนาดนี้เลย อะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุพบผู้ชายคนนี้ค่ะ

สภาพโชคเลือดกู้ภัยต้องช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะ
ซึ่งก็พบว่านายจ่อเต๊ะถูกตีด้วยเหล็กแล้วก็ไม้ที่ศีรษะแผลแตกค่อนข้างยาวค่ะ
ใกล้กันพบท่อนเหล็กและไม้ที่ถูกใช้เป็นอาวุธทิ้งอยู่ริมถนนเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบสวนคนที่ถูกตีบอกว่าก่อนที่จะมีคนวิ่งเข้ามาตีเขานั่งกินข้าวอยู่ในบ้านตามปกติ จู่ๆมีคนงานชาวพม่าซึ่งรู้จักกันแล้วก็รู้ด้วยว่ากลุ่มเนี้ยทำงานอยู่ที่ตลาดสดพาเจริญมากันประมาณ สี่ถึงห้า คนวิ่งเข้ามาเลยมือก็ถือเหล็กมือถือไม้จากนั้นรุมตีที่ศีรษะแล้วก็ตามตัวก็ถูกตีด้วยไม้ด้วยเหล็กน่วมไปหมดเลยนะคะตัวเขาเองก็พยายามจะปัด
สุดท้ายแล้วถูกตี สี่ห้า คนวิ่งหนีไปเลยค่ะ
นายจ่อเต๊ะยอมรับเหมือนกันว่าช่วงที่เกิดเหตุเขาก็ดื่มสุรานะคะ

ตำรวจคาดว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะ
จึงพากันมาทำร้ายเป็นการสั่งสอน อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามกลุ่มที่มาก่อเหตุที่มีที่บอกว่ามีประมาณ สี่ถึงห้า คนมาสอบสวนหา
สาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ